นี่เขามาขายลิปสติกนะฮะเป็นของตัวเองแล้วก็รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วยอีกหนึ่งดูจากท่าโพสต์แล้วรู้เลยว่าต้องแซ่บเหมือนแม่แน่นอนนะคะเป็นธุรกิจใหม่

หรือเรียกได้ว่าเป็นอาวุธลับก็ว่าได้

ทั้งคุณวุ้นเส้นนะบอกว่าไม่ได้ดูอย่างอื่นเลย
แอนอลิชาบอกว่าให้หยิกข้างไหนก่อนดี
ส่วนพี่หน่อยบุษกรก็มาแซวบอกว่าจุดไฟเพิ่มกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ร้อนจริงแซ่บจริงโซเชียลวันนี้นะคะ
ก็ขอให้ขายดีแห่งปังนะคะ